จะรีบไปทำงานหรือช่วงขากลับเนี่ย
เราจะเห็นว่าเส้นไหนรถติดอาจจะมีตำรวจจราจรเข้ามาอำนวยการจราจรมาเปิดเลนพิเศษให้
แต่เคสนี้เป็นรถตู้ที่เปิดเลนพิเศษด้วยตนเองฮะ
เราไปสวนเลนคันอื่นเขาทีนี้มีผู้หญิงคันหนึ่งเขาไม่หลบให้
ฝั่งรถตู้เขาตอบยังไงไปดูกันฮะ
แต่ในข่าวนะครับผม มีคนโวยวายด้วยนะครับ อ้าวแล้วมาทำไมมาทางนี้เราคนละทางกันนะ อ้าวตัวเองก็คนรวยไง เขาบอกว่าเลี้ยวขวากัน เลี้ยวขวาแล้วคุณเลนคุณไหมมันสวนกันมันไม่ได้เลนเดียว
มีน้ำใจหน่อย อ้าวใครมีน้ำใจใครผิดกันแน่ครับ
อ้าวมันเป็น เรื่องของ น้ำใจเหรอ เออ เออ เอาละ เออ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แล้วเหมือนจะไม่ใช่แค่รถตู้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ดูสิกระบะ
เออมีกระบะนำมาก่อนด้วย มาเป็นแถวมาตามๆกัน มาเป็นแถว
คือเราเคยบอกแล้วล่ะว่ามีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางนะ
แต่แบบนี้สวนเลนมาสวนมาเองเปิดเลนพิเศษมาเอง
ยังไงดีเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วเพจนี้ฮะ น่าจะถูกใจพี่เบิร์ดเหมือนกัน
กวดขับรถ อ๋อชอบชอบคู่กันกับเฮียขับรถเลยชอบ ชอบ ใช่ฮะ
แล้วพี่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเฮ้ยมันจะได้เหรอมาแบบนี้มันคนละทางกัน
คุณสวนมาแบบนี้ได้ยังไงไม่ใช่เลนของคุณ
เขาก็สงสัยเลยว่ามันเกี่ยวอะไรกับลูกคนรวยเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับการมาถามหาน้ำใจทั้งที่พวกคุณที่เปิดเลนส์พิเศษมา
ผิดกฎหมายผิดกฎจราจร ค่ะ
ชาวเน็ตก็งงกับตรรกะของคนขับรถตู้เหมือนกันโอ้โหมีการมาถามหาน้ำใจด้วยนะ คือพอพอพอจะเถียงแพ้ปั๊บเอ้ยพวกคนรวยเนี่ยเออหมดมุกหมดมุกจะเถียงอืม เออ กลายเป็นว่าอ้างเป็นคนรวยไป อืม ก็เนี่ยคุณผู้ชมยัง
คอมเมนต์ขับรถไม่มีน้ำใจแต่มาถามหาวินัย